ถ้าคุณผู้ชมเป็นผู้หญิงแล้วคุณผู้ชมขี่มอเตอร์ไซค์ไปสักประมาณสามทุ่ม

จริงผู้ชายคนหนึ่งกระโดดมาขวางมอเตอร์ไซค์ทำไม

ผู้หญิงเนี่ยกรี๊ดลั่นสามบ้านแปดบ้านเลย
จนกระทั่งนะสามีเธอวิ่งมาดูเพราะว่าอยู่ใกล้บ้านเธอนะฮะ
สามีวิ่งมาดูจับผู้ชายคนนี้ได้มาทำแบร่แบบนี้ทำไม
คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์ตอนจับหน่อยฮะ
ผู้ชายคนเสื้อขาวที่ไปแบร่ใส่ผู้หญิงที่ขี่มอเตอร์ไซค์

ส่วนพี่สามีคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
เขาบอก มันมัน

นี่สามีของผู้เสียหายครับผู้ชายเสื้อฟ้าปรีเข้าไปเกือบจะซัด
นายธนวัฒน์ขออภัยนายธวัฒน์ขุนเต่าอายุสามสิบปีนะฮะ
ตำรวจและภรรยาของเขาเองก็ต้องห้ามไว้ก่อน

เหตุการณ์นี้คือเกิดขึ้นสามทุ่มที่ผ่านมาบนถนนในหมู่บ้านฮะชุมชนบ้านดอนรุนที่ตำบลคูหาสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงครับ
จากการที่ตำรวจพูดคุยกับนางสิริวัลภูลมุสิกอายุ สามสิบสาม ปีนี่ผู้หญิงคนนี้

ได้ชะลอรถอยู่เพื่อจะเลี้ยวออกจากปากซอย
เลี้ยวจากปากซอยไปสู่ถนนสายหลัก
อยู่ดี ผู้ก่อเหตุ

ไม่ได้ คุณผู้ชมอยากฟัง
พี่ผู้หญิงเขาเล่าให้ฟังไหมว่าตอนแบร่ใส่เนี่ยแบร่แบบไหน
เอาไปฟังเสียงเธอแล้วกันนะฮะ จะมาเจอกล้องเจอกล้องไปตามเจ็ดอยู่ในวิ่งออกมาเลยวิ่งออกมาถึงมาลักเลยถึงก็ตำบันเนียตำอยู่บันเนียคือหน้ารถบันนี้เลยนี่มัน
แห่มาแบบนี้จ้ำมาแบบนี้นะฮะแม่

ว่าเป็นคนแถวนี้คนในชุมชนนี่แหละ
ทีนี้สามีมานะสามีมาช่วยกันจับเลยนะฮะ
นายธวัฒน์ขุนเต่าผู้ก่อเหตุนั่งรอให้การกับตำรวจ
เพราะว่ามีร่องรอยฟกช้ำนี่คุณ
ที่จมูกกับแก้มเนี่ยแล้วก็ตัวที่เปื้อนฝุ่นเนี่ยเพราะล้มลุกคุกคานอยู่กับพี่ผู้ชายที่เป็นสามีผู้เสียหาย

ถ้าคุณผู้ชมเห็นนะพี่ผู้ชายที่เป็นสามีผู้เสียหายก็เลอะเทอะเหมือนกัน

เพราะว่ามัวแต่ตะครุบผู้ชายคนนี้นะผู้ก่อเหตุปฏิเสธว่าผมไม่ได้ทำฮะผมไม่รู้เรื่องเลย

ผมไม่ได้ไปจ้ำไปแบ้เขานะผมไม่ได้ป้นด้วยผมไม่ได้พยายามชิงทรัพย์ใดเลยครับ

ตำรวจต้องพาผู้ชายคนนี้ไปสอบปาก
คำเพิ่มเติมและสอบปากคำผู้เสียหายด้วยนะสามีผู้เสียหายด้วยนะ
ก็ดูว่าจะต้องแจ้งความข้อหาอะไรกันบ้างและตรวจปัสสาวะด้วยว่ามีสารเสพติดหรือไม่คุณนะ

เพราะเขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแบร่เบลออะไรนะไม่ได้ทำสักอย่าง

แล้วโดนทำไมพี่ขอความช่วยเหลือหน่อยเป็นไปได้ไหม?